จากสตูนต่อเนื่องไปที่พัทธลุงเลยนะคะ
คุณป้านีเป็นชาวบ้านที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทธลุง

กราบเลย กราบเลยค่ะเป็นเหตุการณ์นะคะ
โจรสองรายค่ะจี้ชิงทรัพย์ป้านี
แล้วปรากฏว่าสิ่งที่ได้ไปนอกจากเงิน สองพันห้าร้อย บาท

ได้โทรศัพท์มือถือไปนี่แหละค่ะถึงขั้นป้านีต้องกราบ
เพราะว่าในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็นเรื่องของความทรงจำ
เป็นภาพของคุณแม่ของป้านีแม่ของป้านีเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีแต่ภาพแม่เต็มเลยนะคะ
ป้านีบอกว่าก็ไม่ได้เสียดายหรอกไอ้โทรศัพท์มือถือมันราคาไม่เท่าไหร่
แต่สิ่งที่มันประเมินค่าไม่ได้ก็คือรูปของแม่ฉันนั่นแหละ
โจรช่วยเอามาคืนหน่อยได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมป้านีชื่อจริงว่า
นางยานีจันสีทองอายุห้าสิบแปดปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่อำเภอป่าพยอม
จังหวัดพัทธลุงนะคะเล่าให้กับตำรวจฟังบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านเป็นที่พักในพื้นที่อำเภอป่าพยอม
พอมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่ามีคนร้ายสองคนรูปร่างสูงผอม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบด้านข้างแล้วก็ใช้มีดปลายแหลม
บังคับให้ตนเองจอดรถคมคู่เอากระเป๋าเงินไป
ข้างในมีจำนวนเงินสดมีเงินสดจำนวน สองพันห้าร้อย บาท
ประกอบกับเอาโทรศัพท์มือถือไปด้วยหนึ่งเครื่อง
แล้วโจรสองคนคมขู่ป้านีเลยนะ
ห้ามเอาเรื่องไปบอกตำรวจนะหลังจากนั้นโจรก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
นีบอกว่าตอนนี้กราบขอร้องโจรเลยนะ
ตอนที่ป้านีพูดเนี่ยคุณเชื่อไหมน้ำตานองหน้าป้านีเลยค่ะ
ป้านีบอกว่าเงินเอาไปเถอะฉันไม่ได้เสียดายเลย
ขอได้ไหมขอโทรศัพท์ที่โจรเอาไปคืนได้ไหม
ต้องการเพียงเพราะข้างในมันมีภาพคุณแม่ที่
คุณแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้วต้องการเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ไว้ดูยามคิดถึงราคาโทรศัพท์เนี่ยอาจจะไม่มากมาย
แต่สิ่งที่มันประเมินคุณค่าไม่ได้เรื่องของจิตใจเนี่ย
ก็คือรูปแม่นี่แหละ ฟังเสียงป้านีผู้เสียหายกันหน่อยค่ะ
มันไล่รูปเลยมีรูปใต้เมรูปใต้หน้าล่วง ซึ่งหน้าล่วงก็ตายจะเร็ว แม่แม่ตายโรคปีแล้วซึ่งหน้าล่วงตายหลายคนตีสิบเอ็ดคืออยากได้รูปใต้ยันเนี่ยคือเราได้เล่ได้เวลาเราคิดตึงเมคิดตึงนา เบียนอยู่ในโรคปัญหาเบียนไม่จำเป็นนะนะเพราะว่าเราห้าได้เบียน ฟังแล้วก็สะเทือนใจนะ เราไว้แล่เวลาเราคิดถึงแหม อืม
ก็คือไว้ดูรูปแม่เวลาคิดถึงแม่แม่ก็ตายไปแล้วอะ สองพันห้ามันไม่ไม่เท่าไหร่หรอกหาได้
สิ่งที่อยากได้เนี่ยคือรูปแม่และเป็นรูปตอนจัดงานศพคุณแม่ด้วยนะคะ
เบื้องต้นหลังเกิดเหตุป้านีเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วค่ะ
ไปแจ้งความกับตำรวจที่โรงพักเขาชัยสนเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตำรวจก็บอกว่าตอนนี้รู้แล้วรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายเป็นอย่างไรเดี๋ยว
ต้องไปแกะภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อไปดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
แล้วก็จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ